คนหนึ่งบอกเนี่ยมดจำได้ไหมนี่คือศิลปินที่ตึก
บอกว่าจำไม่ได้ไหนอุ้ย
ปรากฏว่าเขาคือเป๊กผลิตโชค
นี่พี่เดี๋ยวนะหนูเรียนกับเป๊กเนี่ย อ๋อคุณเป็นเพื่อนกันนี่

คือเขาก็คงจะไม่สบายมั้งพี่คงไปให้เลือดหรืออะไรอย่างนี้

ถ้าเสื้อผ้าต่ำกว่าเจ็ดชิ้นแปดชิ้นมันก็ไม่ใส่

มีหมวกหมวกเสื้อหนึ่งเสื้อสองเสื้อสาม

ลุคนี้ดูหวานคือก็เลยต้องโชว์แผงหน้าอกนิด